กลับมาติดตามเรื่องราวร้องทุกข์ในรถ ปลดทุกข์กันต่อนะคะคุณผู้ชม พูดถึงปลายปีที่แล้วรถปลดทุกข์ก็ได้มีการนำเสนอเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งของแม่คนหนึ่งค่ะ ที่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกชาย หลังจากที่ถูกศาลอุทธรณ์นั้นสั่งจำคุก สามสิบสาม ปีใน ข้อหาที่ฆ่าคนตาย แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยลูกชายกำลังเรียนหนังสืออยู่ก็เลยครับครับ อืมครับ
กว่า สี่ ปีที่นายบรอกิกาลอถูกจำกัดอิสรภาพอยู่ในเรือนจำกลางสงขลา
หลังจากถูกสารอุทธรณ์สั่งจำคุก สามสิบสาม ปีในข้อหาฆ่าคนตาย

ที่บริเวณสถานีรถไฟนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
โดยนายบรอกิได้ยืนยันกับทีมงานรถปลดทุกข์
ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทะเลาวิวาสและมีผู้เสียชีวิต
เนื่องจากในวันนั้นเขากำลังเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนศาสนุปธรรมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี

ทำให้การเข้าออกโรงเรียนจะต้องมีผู้ปกครองรับส่งเท่านั้น

เรียนปกติแล้วการเข้าออกของโรงเรียนเข้มงวดแค่ไหนอะคะ ก็เข้มงวด
จะออกนอกโรงเรียนต้องให้ผู้ปกครองมารับเซ็น

นอกจากนี้นายบรอกิยังบอกอีกว่า
รู้สึกสงสารแม่มากที่ต้องเดินเรื่องเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเขามาโดยตลอด

ต้องการให้แม่ได้พักผ่อนและไม่จำเป็นต้องมาเยี่ยมทุกครั้งที่เรือนจำอนุญาตให้เยี่ยม
ขณะที่นางศรีตีอามิเนาะเซ็นสะแม่ของนายบรอกิเล่าว่า
เวลามาเยี่ยมทุกครั้งนายบรอกิมักถามเสมอ
ว่าเมื่อไหร่จะได้รับอิสรภาพ
เธอก็ได้แต่เพียงให้กำลังใจและบอกให้ลูกอดทน

ว่าลูกไม่ได้ทำจริงลูกก็เคยถึงถามเหมือนกันว่า
แม่ลูกจะได้กลับไหมที่ว่า หลังจากนี้จะได้กลับไหมเขาว่ายังไงอะไรยังไงบอกว่าลูกก็แบบใจเย็นหน่อยนะเดี๋ยวได้กลับแน่นอนเราไม่ได้ทำผิดนี้ไง เครียด

เห็นบอกบ่นกับแม่ตลอด

บ่นว่าไงมั่งเป็นยังไงมั่ง
แล้วทำไมช่วงหลังแม่บอกว่าจะไม่ค่อยให้แม่มาเยี่ยมเพราะอะไรคะ
สงสารเขามาทุกวัน

พอดีมีน้องอีกที่อยู่บ้าน
วันนี้นะคะทีมงานรถปลดทุกข์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม
และผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องจับเท็จของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ได้เดินทางมาที่เรือนจำกลางสงขานะคะ
เพื่อสอบปากคำนายลอกิกาลอโดยเครื่องจับเท็จ
หลังจากก่อนหน้านี้นะคะแม่ของนายบรอกิได้มาร้องเรียนกับรายการรถปลดทุกข์
ว่าลูกชายของเขานะคะได้ถูกกล่าวหาว่าได้ร่วมกันฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
พันตำรวจตรีธวัชชัยประดาอิน รองผู้บัญชาการสำนักเทคโนโลยีและศูนย์ข้อมูลการตรวจสอบ
หลังจากนั้นจะนำอุปกรณ์ดังกล่าวติดตามร่างกายของนายบรอกิผู้ถูกกล่าวหา
ซึ่งเครื่องจับเท็จจะวัดปฏิกิริยาการตอบสนองของร่างกายขณะตอบคำถาม โดยไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องร่วมรับฟัง
รวจโทวรชัยอารักษ์รัฐผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลาซึ่งบอกว่านายบรอกิไม่มีประวัติทำผิดระเบียบของเรือนจำ
ถ้าที่ตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ ผู้ต้องขังรายนี้ก็มีความประพฤติเรียบร้อย
ไม่เคยมีเหตุที่ต้องถูกดำเนินการทางวินัยแต่อย่างใด
เราควบคุม ผู้ต้องขังตามอำนาจศาล ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือที่มาอยู่ที่เรือนจำกลางสงขลาเนี่ย
คดีถึงที่สุดแล้ว
อย่างไรก็ตามการสอบปากคำนายบรอกิจากเครื่องจับเท็จจะรู้ผลภายในหนึ่งสัปดาห์
หากผลออกมายืนยันว่านายบรอกิพูดจริง กระทรวงยุติธรรมจะมอบหมายให้ทนายความยื่นรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาพิจารณาใหม่อีกครั้ง
สิรินทิพย์ คลิปเขียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป